ไปดูความคืบหน้าคดีที่หญิงสาวคนหนึ่งที่ชุมพรถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็ชิงสร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทไปนะครับ
เธอบอกว่าเธอก็พยายามจะหางานทำในช่วงเวลานี้
มีคนนัดไปเพื่อจะทำงานด้านเสมียน
พอไปถึงบ้านหลังนั้นก็ถูกทำร้ายนะครับ
คนร้ายเนี่ยหลบหนีไปแต่วันนี้มามอบตัวแล้วนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
นางสาวทันชนกอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
ไปแจ้งความกับตำรวจสพปากน้ำชุมพร
ด้วยสภาพใบหน้าบวมปูดแบบนี้นะฮะ
หลังจากเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับ

เพราะว่าวันแรกที่ไปช่วยเนี่ยตำรวจพาส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับ
เธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายคนที่ทำร้ายคือนายธานียิ้มเยาะอายุสามสิบสามปี
ทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงทรัพย์ไปเป็นสร้อยทองน้ำหนักสองบาท
นายธานีทั้งชกต่อยแล้วก็ใช้ไม้เบสบอลทุบตีที่ศีรษะต้องเย็บสิบกว่าเข็มนะครับ
กระดูกก้านคอก็เป็นรอยร้าวตาด้านขวาพร่ามัวหูด้านซ้ายได้รับแรงกระแทกจนไม่ได้ยินนะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะตั้งแต่ช่วงสายวันที่สิบเมษายน
วันนั้นเธอถูกทำร้ายที่บ้านพักหลังหนึ่งเป็นบ้านเช่าที่สร้างเป็นห้องแถวติดกันสามห้อง
ห้องเกิดเหตุเป็นห้องตรงกลาง อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลปากน้ำอำเภอเมืองชุมพร
วันเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอมาที่บ้านหลังนี้มาพบกับนายธานีที่เคยทำงานด้วยกันสมัยที่ทำงานให้กับในทุนเงินกู้คนหนึ่ง
ตอนนั้นนายธานีเป็นคนเก็บเงินกู้เธอทำงานเป็นเสมียนก็รู้จักกันผิวเผิน
ล่าสุดมีเพื่อนในเฟซบุ๊คชื่อจอมชวนเธอไปทำงานเป็นเสมียน ด้วยความที่อยากได้งานทำอยากได้เงิน ก็มีผลกระทบกับโควิด
ช่วงนี้ค้าขายไม่ได้ก็เลยไปนายจอมนัดให้ไปเจอที่บ้านเช่าหลังเนี้ยนะไปถึงก็ไปเจอนายธานี
เธอบอกว่าเธอขับรถเก๋งไปจอดที่หน้าบ้านเช่าไปถึงเจอนายธานีนั่งรออยู่หน้าบ้าน คุยกันสักพักหนึ่งนายธานีบอกว่าให้เธอไปรอในบ้าน เดี๋ยวจะไปทำธุระก่อนเดี๋ยวมา
เธอแต่พอนายธานีกลับมาเนี่ย มาถึงก็ชกต่อยเธอเธอก็ต่อสู้ป้องกันตัว แล้วเธอถูกลากเข้าไปในห้องนอนแถวหน้าห้องนะฮะ
นายธานีคว้าไม้เบสบอลกระหน่ำตีแล้วลากเธอเข้าไปในห้องนอนแล้วตีซ้ำอีกจนเธอสลบแน่นิ่งไปเลือดไหลท่วมตัวนะฮะ
เธอบอกว่าเธอสลบไปสองชั่วโมงนะครับรู้สึกตัวขึ้นมาพบว่านายธานีกำลังใช้ผ้าเช็ดเลือดนะแล้วก็เดินออกไปหยิบถังน้ำมาล้างเลือดนะที่เปื้อน ตามพื้นห้องนะครับ
เธอก็ใช้จังหวะนี้วิ่งหนีออกไปจากบ้านแล้วก็โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเพื่อขอความช่วยเหลือ
ที่ที่หัวเนี่ยครั้งหนึ่งแล้วก็ที่หน้านี่ที่ตรงนี้สามทีเป็นกระบองเหล็กแล้วเราก็ผลักแล้วเราก็ถามว่าเอามาทำเราทำไมแล้วเขาก็ชกที่ปากกับที่ใบหน้า แล้วเราก็ ก็นิ่งไป

พัดลมมาหาฟาดฟาดเราอีกทีหนึ่ง
ฟาดเรา ฟาดเราทีนึง
แต่ตอนที่ตีที่เราผลักต่อสู้กันนะคะเพราะว่าเรายังมีมือเราต่อสู้เขาเขาก็กระชากสร้อยเราไปแล้ว
นี่ฮะต้องบอกว่าโดนแบบโหดมากนะครับ
หลังจากตำรวจได้มาช่วยนะครับก็พาเธอส่งโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะฮะ
ห้องเช่าที่เกิดเหตุเนี่ยไม่เจอตัวนายธานีแล้ว
ก็ให้เธอพักรักษาตัวจนอาการดีขึ้น
ก็ขออนุญาตแพทย์มาแจ้งความกับตำรวจนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเมษามาแจ้งความเมื่อวานสิบสามเมษา
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอไม้เบสบอลหนึ่งอัน
อยู่ที่หลังบ้านเช่านะครับตอนนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว
นายธานีเมื่อวานนี้ก็ไม่เจอนะครับ
ล่าสุดวันนี้นายธานีมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
มามอบตัวกับตำรวจสพปากน้ำชุมพร
โดยรับสารภาพว่าก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางสาวทันชนกจริง
แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ชิงทรัพย์สร้อยคอทองคำหนักสองบาทของผู้เสียหายไป
นี่ฮะนายธานีค่ะโดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้เสียหายมาหาที่บ้านเช่าแล้วบอกให้เขาพาไปหาในจอม
เพื่อติดต่อเรื่องทำงานก็บอกให้นั่งรอในบ้านก่อน
แล้วเขาก็เดินออกมาหน้าบ้านมาคุยกับเพื่อนที่เป็นแรงงานประมง
แล้วนางสาวทันชนกก็ตะโกนด่าทอ ซึ่งขณะนั้นเขาก็อยู่ในช่วงของเมา
มึนเมาสุราบันดาลโทษะเลยไปทำร้ายร่างกาย
ระหว่างกระชากคอเสื้อตอนนั้นสร้อยคอของนางสาวทันชนกตก
เขาก็เลยเก็บส่งคืนให้กับนางสาวทันชนกไปแล้ว
นายธานีอ้างว่าพอเขาได้สติเขาก็ตกใจที่เห็นนางสาวทันชนก
มีเลือดไหลท่วมตัวนองพื้น ก็เลยเอายามาใส่แผลให้ที่ศีรษะ
นำยาแก้ปวดมาให้กินแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาล
แต่ระหว่างที่เขากำลังทำความสะอาดเลือดในพื้นที่ห้องที่เกิดเหตุ
แล้วก็เดินไปห้องน้ำด้านหลังนางสาวทันชนกก็วิ่งหนีออกจากบ้านไป
ว่าเขาว่าว่าผมอะไรเงี้ย เพราะว่าทำไมต้องโกรธเองเรื่องอะไรโกรธเราเรื่องอะไรถึงได้ว่าเรา ผมคือเหมือนกับผมคิดว่าผมหวังดีไงแต่มันต้องมาว่าผมไง ครับ ว่าผมบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าน้องอยู่ในบ้านผมอยู่ อืม แล้วอ่า
เรื่องทำงานแต่ผู้เสียหายบอกว่าในจอมแหละ
บอกนัดจะให้ทำงานแต่ว่าให้มาเจอที่นี่แล้วมาเจอนายธานี
แต่เอาเป็นว่านายธานีเนี่ยไปทำร้ายเขาจริงนะครับ
ตำรวจก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะด้วยนะครับ
พบว่าเป็นปัสสาวะสีม่วงด้วยนะฮะ

แล้วก็พาไปชี้จุดที่เกิดเหตุนะครับ
ตอนนี้แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
แล้วก็ข้อหาเรื่องการชิงทรัพย์ด้วยนะฮะ
เป็นชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ข้อหานวงเหนียวกักขังด้วย

นำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังเรียบร้อยแล้วนะฮะ